นะคะคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ
ข่าวการป่วยของพี่โรเบิร์ตสายควัน
ก็ตั้งแต่ที่พี่เขาป่วยนะคุณผู้ชมค่ะ
เราได้เห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงเนี่ย

ซึ่งหนึ่งในนั้นต้องยกให้พี่บอลเชิญยิ้มค่ะคุณผู้ชม
เรียกว่าดูแลพี่โรเบิร์ตเหมือนคนในครอบครัวเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวยังขอความช่วยเหลือไปยังพี่หนุ่มแล้วก็พี่มดดำ
เพื่อหาทางช่วยพี่โรเบิร์ตหายค่ะ
พี่บอลโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ขอบคุณพี่หนุ่มกัญชัยที่ให้คำปรึกษา
และพี่มดดำในการให้ความสะดวกติดต่อการรักษาจากดรแก้มหอม
และทีมงานทุกท่านของแม่มดกัญชาและลุงเล็กให้ผมในครั้งนี้ด้วยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้กันครับ
พวกเราทำกันเต็มที่และดีที่สุดครับ
พวกเราไม่ทิ้งกันครับทุกอย่างต้องดีครับนะคะ
อีกหนึ่งโพสต์ก็เป็นการให้กำลังใจพี่โรเบิร์ตบอกว่า
เราจะจับมือสู้ไปด้วยกันพี่ต้องรอด
ขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ทุกคนมอบให้
ตอนนี้เราเริ่มมีความหวังพวกเราไม่ทิ้งกัน
และจับมือก้าวผ่านไปให้ได้นั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่บอลยังให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
บอกว่าที่มีความหวังเนี่ยก็คือพอทีมของดรแก้มหอมพาพี่โรเบิร์ตตรวจสุขภาพแล้วนะ
อัปเดตกันด้วยนะคะว่าตรวจเลือดนะคะ
แล้วก็บอกว่าเคสนี้ไม่ยากเลย
พี่บอลบอกเลยนะคะว่านี่แหละคือข่าวดีที่สุดที่ทำให้ทุกคนเชื่อว่ามีความหวังค่ะ

แล้วก็คือให้พี่มดดำช่วยก็คือแม่หมอนี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้แม่หมอแม่มดแม่มดรับเคสแล้วพาไปพาไปตรวจเลือด
อะไรมาแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาบอกเขาบอกโอเค ยังยังเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ ไม่ยาก
อืม อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่บอลเลย

ค่ะและล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่ค่ะพี่บอลก็ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
ก็เล่าอธิบายนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ถือเป็นข่าวดีจริงนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยก็ได้พูดคุยกับพี่โรเบิร์ตค่ะ
โรเบิร์ตเนี่ยหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถือว่าเป็นข่าวดีจริงนะคะเพราะว่าตั้งแต่ติดตามข่าวมาเนี่ยค่ะ
คือเราไม่ได้อัปเดตอาการเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ที่ได้ยินข่าวดีว่าพี่โรเบิร์ตต้องหายแล้วเราก็เชื่อแบบนั้นด้วย
ต้องซึ่งพี่บอลเองเนี่ยก็บอกด้วยว่าหลังจากที่
ถ้าเกิดว่าพี่โรเบิร์ตปฏิบัติตามคำแนะนำของทีมแพทย์เนี่ยนะ
หรือว่าทีมแม่หมอแม่มดกัญชาเนี่ยเชื่อว่าอีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย
อาการจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้นะคะ